เพราะว่าวันนี้ครับวันแห่งความหวังหนึ่งมิถุนายนครับ
แล้วสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลสัญจรเนี่ย
ไปออกรางวัลที่จังหวัดมหาสารคามแน่นอนล่ะ

ต้องดูดีว่ามีตัวเลขไหนที่เกี่ยวข้องและน่าสนใจกันบ้างครับ

หาซื้อเลขที่เกี่ยวกับผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามนะครับ
ท่านผู้ว่าเกียรติศักดิ์ตรงสิริครับ
ก็เลยทำให้ตัวเลขที่เกี่ยวกับจังหวัดสารคามเนี่ยนะ

อย่างเช่นเลขทะเบียนรถประจำตำแหน่งผู้ว่าครับ

และเป็นผู้ว่าคนที่ห้าสิบเอ็ดของจังหวัดมหาสารคามครับ

จวนผู้ว่าราชการจังหวัดเลขที่สามสามสามนี่ก็ตองสาม
คุณบอกรหัสปริศนีย์ด้วยเลยไหมล่ะ

อันดับประชากรของจังหวัดมหาสารคาม
มีจำนวนประชากรอันดับที่ ยี่สิบสาม ของประเทศครับ ค่ะ

พื้นที่อันดับที่สี่สิบเอ็ดของประเทศ ก่อตั้งเมืองโอ้โหไปถึงนั่นเลย
ก่อตั้งเมืองเมื่อ ยี่สิบสอง สิงหาคมก็เดือน แปด ใช่ไหม ปีล่ะ สองพันสี่ร้อยแปด ครับ ค่ะ โอ้
เขตการปกครองโอ้โหนี่เรียนรัฐศาสตร์ได้เลยเป็นสิบสามอำเภอนะฮะ
เขตการปกครองในมหาสารคาม สิบสาม อำเภอ หนึ่งร้อยสามสิบสาม ตำบล หนึ่งพันแปดร้อยสี่ หมู่บ้านครับ
ใครที่อยากจะไปชมการออกสลากแบบสดก็ตอนนี้ยังมีเวลานะ
ไปได้ที่หอประชุมจังหวัดมหาสารคามครับแล้วไทยรัฐทีวีของเราส่งหัวหน้าเราครับ
คุณบุ๊คสืบสกุล ไปปักหลักรายงานให้ชมกันตั้งแต่นี่ฮะสิบสี่นาฬิกา ค่ะ
นี่เห็นหน้าพี่บุ๊กกันแล้วอ่านี่แหละแหมเดี๋ยวรอติดตามเลยนะคะ
จบข่าวเที่ยงปั๊บรออีกนิดนึงแล้วเดี๋ยวรอดูซิว่าเป็นยังไง
นี่เลขทั้งหมดนี้พี่บุ๊กก็ถ่ายส่งมาให้นะทะเบียนรถเอ่ย
ของผู้ว่ากี่คันกี่คันหาให้ได้ก่อนในเวลานี้บางแผงนี่น่าจะหมดแล้วนะคะ
เอามาเป็นช่องทางก็พอประมาณแล้วกันนะคะ